อาหารที่ทำรสชาติออกมาได้อย่างโดดเด่นนั่นก็คือ
จางเลี่ยง อย่าตื่นเต้นเกินไป
จารย์เย่กับหลีเซียวหลง จางเลี่ยงพวกเขาทำได้ดีมากเลยนะครับ
ยินดีด้วย มามาเอาอีกเอาอีก เย้ ในวันนี้ความจริงทั้งห้าทีมก็มีคุณค่าที่ต่างกันออกไป
แต่ว่ากรรมการทั้งสามคนทำไมถึงต้องเลือก เย่อีเชียนกับหลีเซียวหลงทีมนี้ล่ะครับ
เพราะว่าก่อนอื่นจะจัดการสมองหมูให้ดีเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก
ผมรู้สึกว่าใช้ใจทำละเอียดมากที่จะเอาเส้นเลือดเนื้อเยื่อบนสมองหมูล้างจนสะอาดมากขนาดนี้
นั่นเป็นสิ่งที่ยากมาก โดยมีหลีเสี่ยวหลงเป็นคนทำแล้วก็นะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
สิ่งที่สำคัญที่สุดของจานนี้คือรสชาติของมัน และในจุดนี้เองผมรู้สึกว่าเย่อีเชียนทำออกมาได้ดีมาก
ยินดีกับทั้งสองท่านเลยนะครับ แท้จริงแล้วเป็นโชคชะตาของชีวิตมีความเข้าใจค่ะ
หัวข้อในวันนี้ก็คือทำให้ชาวต่างชาติชอบอาหารจีน อย่างน้อยที่สุดแล้วคือการทำให้ลูกศิษย์ของฉันชื่นชอบอาหารจานนี้ นั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ
ก็หวังว่าพวกคุณจะนำความรู้ที่ได้เรียนทำอาหารรสเลิศในวันนี้ ติดตัวกลับไปยังโลกของคุณด้วยนะครับ
ลาก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเค โชคดีนะ แล้วเจอกัน บายบายบายบาย บายบาย สู้ๆบ๊ายบาย โชคดีนะ
และในการแข่งขันที่ทุกท่านต้องเจอในวันนี้ก็อยู่หลังประตูของพวกเราแล้ว
ยังหล่อเลย เท่สุดๆไป หล่อจังเลย
ตอนแรกที่ฉันเห็นพี่คง ฉันรู้สึกว่าพี่คงดูหล่อมากเลยค่ะ

กินอาหารรสเลิศจากทั่วโลก แต่คุณสามารถทำอาหารรสเลิศของทั่วโลกได้หรือเปล่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การแข่งขันสู้
ครับจตุรเทพทั้งห้า
พวกเราจากบริษัทท่องเที่ยวรายใหญ่ของจีน
ทำการโหวตคนจีนจากทัวร์ต่างประเทศออกมา
ที่ชอบทานอาหารรสเลิศที่สุด

ผมจะไม่บอกพวกคุณหรอก มีเพียงเย่อีเชียนที่จะได้รู้ โอ้ อ๋อ
ทำไมเย่อีเชียนถึงได้รู้ล่ะ เย่อีเชียนในการแข่งรอบที่แล้ว
คุณคือผู้ชนะยังจำได้ไหมว่าคุณยังอยู่เหนืออีกฝ่ายนะครับ
สิทธิพิเศษของคุณมันยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
นั่นก็คืออีกสักครู่ไม่เพียงแต่คุณจะรู้รายชื่ออาหารรายการอีกสี่อย่างที่เหลือ
จากนั้นคุณคัดเลือกให้ใครทำอาหารชนิดไหนก็ได้
โอ้ เชียนเชียน โอ้ตายแล้ว ปวดเมื่อยบ่าจังเลยอะค่ะ โอ้ยเมื่อยจังเลยอะนั่งนานไปหน่อยนะเนี่ย ยังดีอยู่ไหม ให้นะ ห้องเลยไหมล่ะเอาเปล่า เดี๋ยวนวดให้ สบายจังเลยอะ ทำอะไรก็เหมือนกันหมด รู้สึกว่าการทำอาหารอะไรพวกนี้สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ เป็นอะไรทั่วไปอะ

ดันเท่าไหร่เลย ครับพี่ ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เชิญ คุณน่าจะ
ว่าคุณจะไปนะเย่อีเชียน แน่ใจค่ะ พวกคุณอยากได้บะ

หมูคะ ดูสิ สายการบิน Star Chef ยินดีต้อนรับค่ะ งั้นพวกเรา
เตรียมเสิร์ฟอาหารกันเลยนะครับ มา อืมค่ะ ดูแอร์ สาวสวยของเราสิอืม

อืมฉันรักต้มยำกุ้งที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างที่สามเนื้อตุ๋นอิตาลีไวน์แดง

นี่คือไก่ทอดเกาหลี

ว้าวดูเป็นอาหารจานใหญ่เลย สุด ยอดอะ อาหารห้าจานที่คุณสามารถดูได้นะครับ
ดูให้ดีๆก่อนว่าใช่หรือเปล่า เวลาเลือกก็เลือกในสิ่งที่คุณอยากจะทำ

ผมดูแล้วในบรรดาผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายแรกของคุณ

เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกอันที่ยากที่สุดให้หวัง
หวังหลินไม่ชอบทำอะไรมากที่สุด

ผมรู้สึกว่า ตัวผมน่ะรู้สึกว่าข้าวอันเนี้ย

ผมรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากเลย
บ๊ายบาย

อันที่จริงมันดีมากเลย

ใช่เชิญ ความรู้สึกแรกเลยนะคือเจ๋งมาก
อืม ครับ
ผู้ชนะของเราเย่อีเชียนก็ได้ทำการคัดเลือก

เนื้อตุ๋นอิตาลีไวน์แดง

ใหญ่ตัวร้ายกับนายต่างดาว

ฉันสามารถทำไก่ทอดเกาหลีได้นะ เฮ้ย
งั้นอายะคุณไม่อยากทำอาหารอะไรมากที่สุด
ฉันไม่อยากทำไปเอยามากที่สุดเลยค่ะ

คุณเลือกอาหารจานไหนให้อายะทำครับ
ฉันเลือกอาหารที่ให้อายะทำ
เนื้อตุ๋นไวน์แดงเนื้อตุ๋นไวน์แดงเนื้อตุ๋นไวน์แดง
ขอร้องล่ะฉันทำเนื้อตุ๋นไวน์แดงเถอะนะ

ฉันไม่รู้ว่าคุณไม่ชอบอาหารทะเลที่สุดน่ะ

ดังนั้นก็เลย สงสารโซเซ

ไม่งั้นจะยังไงล่ะใช่เลยไม่งั้น ฉันจะเป็นอันดับหนึ่งไปทำไมล่ะ เลือก อาหาร ด้วยเธอเข้าใจไงล่ะเออนั่นเด
เอาละงั้นคุณเลือกอะไรให้กับสหายจางเลี่ยงของคุณ อาหารจากต่างแดนอะไรดี
จางเลี่ยงเหรอคะ ที่เลือกไว้ให้เขาก็คือเนื้อตุ๋นอิตาเลียนไวน์แดงนะคะ
ดีจังทำไมคุณเข้าใจผมเนี่ยคือแค่ได้ฟังชื่ออาหารก็
ดูหรูหรานะคะ แต่คุณ รู้ไหมว่า อาหารจานนี้ต้องใช้เวลาทำนานมากคือ ถ้าเทียบกับข้าวซีฟู้ดสิงคโปร์อะไรนั่นน่ะ เลเวลสูงกว่าเยอะ
แล้ววันนี้ก็มีเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ เจียน คุณไปมองหน้าผมก็จะได้เห็นหน้ากันทุกวัน
ลำดับต่อไป หวังหลินกับซินไปชิง อยากจะเป็นคนถูกเลือกทำไก่ทอด
เย่อีเชียนความสัมพันธ์ของเรามันดีมากนะ พี่หวังหลินฉันขอโทษนะคะ ดังนั้น
ฉันให้เขาทำไก่ทอดแล้วค่ะ

เลย ดังนั้นควรให้ผมทำอะไรที่สูง

ตอนที่รู้ว่าเย่อีเชียนเลือกปูผัดพริกสิงคโปร์ให้กับฉัน
ฉันรู้สึกมึนงงไปเลยอะ เพราะว่า
ฉันไม่ชอบทานอะไรที่มันมีกระดอง
ภายในเวลา หกสิบ นาที พวกคุณจะต้องทำอาหารที่แบ่งแล้วให้เสร็จเรียบร้อย
จตุรเทพทั้งห้านี้ใครที่ทำออกมาได้ดีที่สุด จะเป็นผู้ชนะในรอบนี้ไป
เขาจะได้อยู่ในรอบรองชนะเลิศของการแข่งขัน และจะได้รับสิทธิพิเศษที่สำคัญมาก
ขอให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสนี้ทำอาหารด้วยใจ นับเวลาถอยหลัง หกสิบ นาที